โดนแขวนรวมทั้งหมด สาม คน นั่นคือโอกาสตกรอบสูงมาก
เอาละครับ สิบสอง สาวงามฮะ คงต้องบอกว่าคุณได้ผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
แล้วก็อย่างที่คณะกรรมการบอกนะครับว่าประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้
หวังว่าสิ่งที่เรียนรู้จากวันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการเต้น
หรือการได้พบกับผู้ชายหล่อข้างๆ
คุณจะรู้ว่าคราวหน้าถ้าเจอพวกเขานี้จะทำตัวยังไง
ตอนนี้นะครับผมขออนุญาต เรียกสามรายชื่อ ขึ้นบนเวทีของเราครับ
และสามรายชื่อนั้น มีดังนี้ครับ
คนแรกขอเรียนเชิญ หมายเลข สิบสอง น้องพลอยครับ
ขอเรียนเชิญหมายเลข สิบเอ็ด ออมแอมครับ
ขอเรียนเชิญหมายเลขสามน้องแยมครับ
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้สาวๆที่เหลือทุกคนยินดีด้วย
คุณผ่านเข้าสู่รอบ final นะครับ
แต่ตอนนี้สามสาวงามบนเวทีนี้หนึ่งในสามท่าน คือคนที่ได้คะแนนสูงสุด
แล้วก็จะได้รับของรางวัลพิเศษ กับภารกิจประจำสัปดาห์นี้

สองท่านนั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องไป ยืนเคียงคู่กับออนแอนและน้องบูม
แต่อย่าลืมนะครับว่าความหวังและความฝันยังไม่จบแค่นี้
คุณยังมีโอกาสอีกเยอะมากบนเวทีของเรา

และผู้ที่มีคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นี้ ได้แก่
หมายเลข สิบเอ็ด ออมแอมครับ

ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณรัสรินชุมสายณอยุธยาครับ

ยินดีด้วยนะคะน้องออมแอมวันนี้ก็ทำได้ดีมากๆเลยค่ะ

ขอบคุณมากเลยนะครับกับผู้บริหารคนสวยของเราเชิญเลยครับ

และคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเวทีนี้มันเล็กเกินไป
ขอเรียนเชิญอ๋อมแอ๋มทั้งเวทีผู้ชนะของเราครับ
คุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าถึงจุดไคลแม็กซ์ของรายการของเราแล้วนะครับ
เพราะว่านี่คือสัปดาห์สุดท้ายของการทำทุกภารกิจ
และแน่นอนนะครับสาวๆตอนนี้คงจะไม่มีโอกาสที่ได้แก้ตัวแล้ว
คงต้องรอลุ้นเลยครับว่าใครจะถูกแขวน
แล้วใครจะถูกส่งกลับไปไปสานต่อความฝันของเธอครับ
ตอนนี้ขอเรียนเชิญออนแอนและน้องบูมบนเวทีกับเราครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้มีอยู่ สี่ สาวงามด้วยกันนะครับ ที่กำลังจะถูกแขวน
แต่มีเพียงหนึ่งสาวงามเท่านั้นที่ผู้ชนะของเราต้องเลือกกลับเข้ากลุ่ม
ก่อนหน้านี้ออมแอมครับเป็นสาวที่น่าอิจฉาที่มีความสุขที่สุด
เพราะความสามารถของเธอนี่ชนะใจคณะกรรมการของเราทั้งสี่ท่าน
แต่ตอนนี้ผมว่าคนที่ลำบากใจที่สุดน่าจะเป็นน้องแอม
แหม่มครับ คิดไปแล้วหรือยังครับว่าในเพื่อนของคุณทั้ง สี่ ท่าน
คนไหนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่คุณจะต้องเลือกกลับเข้าไปสู่กลุ่ม
ผมให้เวลาคุณคิดสักครู่หนึ่งแล้วถ้าพร้อมแล้วบอกผมแล้วกัน
มันเป็นเรื่องยากที่หนูจะเลือกใครสักคนหนึ่ง แล้ว มันก็บีบหัวใจนะพี่หนูปวดหัวเลยอะ
และผู้ชนะของเราสัปดาห์นี้ครับอ๋อมแอม สาวงามที่คุณเลือกกลับเข้าไปสานฝันต่อ
อมแอมเลือกพี่อ้อนแอนค่ะ
เสียงปรบมือให้ออนแอนด้วยนะครับเชิญออนแอน

ที่หนูเลือกพี่ออนแอนหนูก็มีเหตุผลของหนูค่ะ
ไม่ใช่หนูเลือกเพราะว่าหนูสนิทกับพี่ออนแอนอย่างเดียว
แล้วหนูก็มั่นใจว่าถ้าเขาทำได้ เขาต้องสามารถพิสูจน์ตัวเอง
ให้คนทางบ้านเห็นแล้วก็กลับเข้ามาได้ค่ะ
และขอเสียงปรบมือดังให้กับสามสาวของเราด้วยนะฮะ
ตอนนี้ทั้งสามท่านยังถูกแขวนอยู่

ส่วนตอนนี้ผมขอเรียนเชิญคณะกรรมการทั้ง สี่ ท่านที่หน้าเวทีครับ

มีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชนะของเราถึงสาวๆของเรา
และสามสาวที่ตอนนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับ
ผู้ชนะก็อย่าได้เหลิงอย่าได้ดีใจไป
วันนี้ชัยชนะของน้องได้มาแบบไม่ได้เอกฉันท์
การต่อสู้ที่สำคัญยังรออยู่
แต่อยากจะให้กำลังใจกับสามท่านที่ยืนตรงหน้า

ไม่ต้อง ห่วงกังวลกับเรื่องของอนาคต
นับจากนี้ไปเรายังจะมีกิจกรรมต่างๆที่ทำอยู่

ขอให้ตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ

ขอบคุณครับคุณเนยครับ
ค่ะก็สำหรับภาระหน้าที่ของผู้เข้าประกวด
น้องๆยังมีโชว์ใหญ่ที่รออยู่
และนั่นหมายถึงการซักซ้อม การเตรียมพร้อม
อีกมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจ
และสิ่งที่น้องตั้งใจโดยเฉพาะสามคนนี้นะคะ
ประชาชนทางบ้าน คนดูทางบ้านอาจจะเห็น
และโหวตกลับเข้ามาก็ได้
ส่วนด้านหลังและน้องอ๋อมแอมนะคะ
ก็ขอให้ตั้งใจเช่นเดียวกัน
โชว์ทั้งหมดเป็นโชว์ของพวกเราทุกคน

ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสามคนนะคะ

แล้วก็รอดูทุกคนที่จะได้ขึ้นไปบนเวที
อยากเห็นความสวยสง่าของทุกคน
แต่จริงๆมันมันก็อาจจะมีคนที่ต้องเสียใจนะคะ
ก็อยากให้เตรียมใจให้พร้อม

ขอบคุณครับและสุดท้ายพี่ม้าครับ

พอจะสั้นก็สั้นได้ใจใจจริง ๆ ครับพี่ม้าฮะ

ถ้าอยากจะให้เบอร์ สาม เบอร์ ห้า หรือเบอร์ สิบส
ซึ่งเราเปิดโอกาสให้เพียงสาวงามท่านเดียวเท่านั้น

นั่นก็คือวันถ่ายทอดสด
สำหรับสาวๆที่กำลังภูมิใจกำลัง happy

สามสาวครับ สู้ๆ ขอให้คุณโชคดี
คณะกรรมการทั้งสี่ท่านและสาวงามทั้งสิบสี่คน
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ มันลำบากใจนะพี่กับ
การที่ต้องเลือกเพื่อนทั้งหมดที่เรารู้จักเราอยู่ด้วยกันมาก็สักพักหนึ่งอะ ที่จริงอะมันเหมือนแบบไม่มีอะไรจะพูดเลยเพราะว่า
รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายโอกาสที่แบบไม่ได้ไปต่อ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเหมือนได้เป็นเพื่อนกับบูมเนอะ แต่แค่
รู้สึกไม่ดีแค่นั้นเองที่ต้อง เอ่อแข่งกับบู

มันเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตหนูมากจริงๆ

เข้าไป สิบสอง คน หนึ่งแสนบาทก็สำคัญแล้วค่ะ ร่วมโหวตหนึ่งสาวงามที่คุณชื่นชอบให้กลับเข้าสู่การแข่งขัน
โหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้ ปิดโหวตเที่ยงตรง สิบเจ็ด กันยายนนี้ ปากับพลอยค่อนข้างที่จะไม่ใช่สายดราม่า

จะช่วยทำให้น้องพี่กลับมาแน่นอน
แล้วก็คือหนูทำภารกิจ แล้วก็ตอนนี้คือก่อนหน้านี้หนูถูกแขวน
แล้วก็วันนี้มันจะเป็นคนที่โดน โดนออกมาสี่คนแล้วมีคนเลือกกลับไปคนเดียว
ซึ่งหนูไม่ได้ถูกเลือกกลับไป

ยังไม่หมดหวังค่ะคุณแม่ ยังไม่หมดหวัง สู้ๆ
ต้องช่วยกันโหวตเนาะ ใช่ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะแม่ รักแม่นะ บ๊ายบาย ต้องมีการผ่านต่อไป
ฉันว่ารายการนี้มันต้องมีอะไรที่แบบว่าพลิกแพลงอีกแน่นอนแหละเอาโหวตเข้ามาโหวตเข้ามาคนนึงอาจจะได้เข้ามาทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าให้เลือกก็คงเลือกไม่